ล่าสุดคุณลีน่าจัง

เพราะเด็กส่งพิซซ่า เรียกเธอว่าป้าครับ

น่าจังรู้จักไหม ไม่รู้จักลีน่าจังดัง
ความกูเป็นเจ้าของคลินิกมึงอย่าเรียกกูป้า จะขอโทษกูไหม
ถ้าไม่ขอโทษกูไม่รับของขอโทษกูคำหนึ่งกูให้มึงห้าร้อยเก้าบาท กูบอกไม่ห้ามเรียกป้าไง โอ้โห แล้วจะเรียกอะไรดีอะคุณพี่ โอ้ย

ทำอะไรไม่ถูกเลย ยืนจังกล้าเลยค่ะ

เป็นทั้งทนายความเป็นเจ้าของคลินิก
และลงสมัครผู้ว่ากรทมก็เคยมาแล้ว
คนไทยรู้จักกันทั้งประเทศ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามาโพสต์ไว้ครับ

คุณลีน่าจังเนี่ยเชิญไลฟ์หรือว่าถ่ายทอดสดนะครับ
ระหว่างรอพิซซ่ามาส่งแต่ปรากฏว่า พนักงานส่งพิซซ่ามาช้า
ก็เลยโวยวายตำหนิพนักงานไป
พนักงานบอกว่าต้องขอโทษด้วยผมเป็นพนักงานใหม่หาตึกไม่เจอ
คุณลีน่าจังก็บอกว่าฉันบอกไปแล้วตั้งหลายรอบ
แต่สิ่งที่คุณลีน่าจังโกรธปรี๊แตกยอมไม่ได้คือมันเรียกฉันว่าป้า
คือไม่ได้แค่เรียกครั้งเดียวนะเขาบอกว่าเรียกป้าสองครั้งนะครับ
ซึ่งตอนท้ายคุณลีน่าจังถึงขั้นไปตามรอปภนะ

ตามรบพอบอกมาพาตัวพนักงานส่งพิซซ่าคนดังกล่าวออกไปนะฮะ
แต่ว่ามุมหนึ่งเนี่ยจริงนะบางคนก็ไม่ชอบให้เรียกป้าไงนะครับ
ถึงแม้ว่าอยู่เยอะแล้วนะเพราะฉะนั้นใช้คำกลางเรียกว่าคุณเนาะ
แล้วก็ที่สำคัญนะพนักงานส่งพิซซ่าหรือส่งอะไรก็ตาม
หรือว่าขายของเนี่ยเรียกคุณลูกค้า